ลูกสองคนโดนผัวเก่าพาไป
หนีหายไปเลยต้องมาร้องกับนักข่าวของเราครับ
คุณพรวิพาเย็นใจอายุสามสิบสามปีครับ
เป็นคุณแม่ที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งที่เชียงราย
ก็ร้องเรียนกับทีมข่าวเล่าให้ฟังว่าสามีเก่าของเธอชื่อว่าอามีนะ
เป็นชาวเมียนมา ขายโรตีมีอาชีพขายโรตี
แล้วก็อ้างว่าเนี่ยเดี๋ยวจะพาลูกทั้งสองคนไปทำละหมาดในวัน
ฮารีรายอ ในตัวเมืองเชียงราย แล้วก็แวะไปซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ที่ห้างด้วย ครับ
แต่หลังจากนั้นอามีนสามีเก่าเธอไม่พาลูกมาคืน
ซ้ำยังเงียบหายไปตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคุณผู้ชม

สิบเจ็ด แล้วอะ วัน นี้สิบเจ็ดแล้ว แต่หลังจากนั้นนะฮะลูกๆของเธอก็คือ
เด็กหญิงอามีนะเย็นใจอายุสิบปีต้องบอกส่วนสูงด้วยสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเมตร
เผื่อใครจะเคยเห็น มีแผลเป็นจากการผ่าตัดที่คอข้างซ้าย
เซนติเมตรนะ อันนี้ตัวลูกสาวนะ ผิวสองสีผมยาวถึงกลางหลังครับ
มีลักยิ้มข้างซ้ายด้วยคุณผู้ชมฮะส่วนลูกชายทางซ้ายครับ
น้องดาวุฒิเย็นใจอายุห้าปีรูปร่างผอมสูงสูงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเซนติเมตร
ผิวสองสีมีโรคประจำตัวคือภูมิแพ้และทาลัสซีเมียด้วยโอ้โหนี่น่าห่วง
คุณแม่พรวิภายังบอกอีกว่า เธอกับอดีตสามีเนี่ยอยู่กินกันมาสิบปี
เคยเลิกรากันไปครั้งหนึ่งตอนที่ลูกคนโตก็คือตัวลูกสาวเนี่ยนะ เขาป่วยอ่าป่วยแล้วก็ตอนนั้นอายุได้ขวบหนึ่งแต่แล้วก็มีการปรับความเข้าใจกันจนมีลูกคนที่สองครับก็คือน้องดาวุฒ
ต่อมาอามีนสามีเก่าเธอก็กลับมามีพฤติกรรมขี้หึงจังเลยอะ ใจร้อนจังเลยอะ ค่ะ
ก็เลยทะเลาะกันแทบทุกวัน ถึงขั้นลงมือทำร้ายร่างกายคุณพรวิภา
ซึ่งเป็นภรรยาครับ ก็เลยตัดสินใจเลิกกันดีกว่าตกลงกันว่านายอามีนเนี่ย
พาลูกไปอยู่ด้วยกันในช่วงปิดเทอม

ก็คือพาลูกทั้งสองคนไปแล้วไม่พากลับมาคืน
จนถึงตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เลยทั้งสามคนน่ะ
กับคนในครอบครัวพยายามโทรหาทุกวันนะ
ไม่รับสายซ้ำยังปิดเครื่องไปด้วย
คุณพรวิพาก็เลยเป็นห่วงครับเป็นห่วงลูกมาก
กินไม่ได้นอนไม่หลับภาวนาทุกลมหายใจ
ขอให้ได้ลูกทั้งสองคนกลับคืนมา
และถ้าหากสามีอดีตสามีเนี่ยเห็นข่าว

ตอนแรกโทรติดต่อได้ค่ะประมาณสองสามครั้งสองสามสาย
แล้วเขาก็ไม่รับโทรศัพท์

จนถึงตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้ค่ะ
ทีมข่าวเลยลองไปดูเฟซบุ๊กของนายอามีน
ครับ มีการเปิดใช้งานสองบัญชีนะแล้วก็มีรูปโปรไฟล์เป็นรูปใน
อามีนนี่แหละกับลูกทั้งสองคนนี่ครับคุณผู้ชม แต่ไม่ได้มีการ ครับ
เคลื่อนไหวนานแล้วด้วย ถ้าหากใครพบเบาะแสของเด็กทั้งสองคน
หรือรวมไปถึงเบาะแสของคุณอามีนก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์
โทรศัพท์ที่ขึ้นให้ทางหน้าจอนี้เลยคุณผู้ชมฮะฝากแคปฝากจด
แล้วแชร์ต่อด้วยครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ได้คำสัมภาษณ์มาจาก
แค่ฝั่งของคุณพรวิภาถ้าคุณอามีนอยากจะชี้แจง